ผมเป็นตำรวจ แต่มาในฐานะลูกค้าจะมาซื้อ ทุเรียนจากพี่น้ำแข็ง อืมเออ
บาท จ่ายไปแค่พันเดียวบอกแค่นี้แล้วกันเอาไปแค่นี้แล้วกัน โอ้โห
เอ้ยไม่ได้ดิ มันต้องจ่าย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ให้ครบ ไม่ได้ใช่ไหม

ตัวแม่ค้าทุเรียนเนี่ยก็ไม่ยอมครับ
ก็ซัดกลับไปเหมือนกันนี่ตำรวจคนนี้นะที่เป็นคู่กรณีนี้
โอ้โหเธอหมุนเป็นพายุเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในร้านกาแฟในอำเภอเมืองศรีสะเกษเก้าโมงเช้า
วันจันทร์ที่ผ่านมา ยี่สิบแปด สิงหาคมครับ
แล้วคนใช้ เฟซบุ๊ค คนหนึ่งเอามาเผยแพร่เอาไว้
คุณทิตยาบุญภามีอายุยี่สิบเจ็ดปี
นี่เธอเล่าให้ฟังนะเสื้อเทาคนนี้

เธอเล่าให้ฟังว่าไอ้คนที่ก่อเหตุที่ทำร้ายตำรวจก็เธอเองนี่แหละ

เป็นเงิน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท เมื่อต้นเดือนนี้ต้นเดือนสิงหา
แต่ตำรวจนายนั้นขอค้างจ่ายไว้ก่อน
กระทั่งวันเกิดเหตุเธอเห็นตำรวจ
เข้ามากินกาแฟในร้านใกล้กับร้านทุเรียนของเธอ

ส่องหน้าต่างร้านกาแฟอ้าวใช่นี่นายตำรวจคนนี้นี่
ที่ติดค่าทุเรียนอยู่เธอก็เลยเดินเข้ามาในร้านทวงค่าทุเรียน
ตำรวจจ่ายมาให้แค่พันเดียว อ้าวแล้วอีกสามร้อยห้าสิบบาทเธอถาม
จะทำยังไงอีกสามร้อยห้าสิบทำไงตำรวจโมโหถีบหน้าเธอเลยฮะ
ถีบหน้าหงายเลยเธอโกรธเลือดขึ้นหน้าปรีเข้าไปชก
แล้วก็ศอกซะฟันศอกเข้าใส่ตำรวจครับ
เปิดหน้าต่างเนอะหัวหนูจะอยู่ตรงนั้นพอดี
แล้วทีนี้แกก็เสร็จแล้วแกก็เอาคอมแบทยันเข้ามาเลย แล้วทีนี้พอเสร็จเดินขึ้นไป
แต่หนูเหลือบเห็นแล้วว่า แกลาก แกลาก ลากเก้าอี้มาแล้ว
พอลากเก้าอี้มาเสร็จพี่ถ้าหนูยืนเป็นเป้านิ่ง
หนูคิดว่าแกแกใส่หนูก่อนแน่นอนหนูก็เลย นั่นแหละตามที่เห็น
นี่เธอไม่ยอมซะด้วย หลังเกิดเหตุครับอืม
ก็บาดเจ็บไปเหมือนกันที่คางกับจมูกครับ
เนื่องจากว่าอ๋อเพิ่งไปเติมซิลิโคนเสริมซิลิโคนมา
เธอก็เลยไปแจ้งความที่สพเมืองศรีสะเกดครับ

คือเอาจริงถ้าเกิดว่าไปเสริมซิลิโคนมา

การแก้มันต้องใช้เงินเยอะไง
บางที่เขาแก้แบบหลายแสนเลยนะพี่เบิร์ต
จากค่าทุเรียนสามร้อยห้าสิบที่ค้างไว้
ไม่ยอมจ่ายไงสุดท้ายมาจ่ายแสนสี่ครับ

มี ตำรวจ สารวัตรเอ่อสารวัตรคนหนึ่งนะเป็นคนรับผิดชอบจ่ายแทนครับ รวมอยู่ ในแสนสี่ อ๋อ

โอ้นี่อุทาหรณ์นะ เออ เออ สามร้อยห้าสิบ